ทุกผู้ชมครับมีปัญหาโลกแตกนะฮะเป็นปัญหาคลาสสิกของสังคมไทย
ก็คือที่จอดรถในซอยในหมู่บ้านท่านเคยเจอแบบไหน
เดี๋ยวดูเหตุการณ์นี้หน่อยเกิดขึ้นที่หาดใหญ่สงขลานะฮะ
ดูนะครับว่าเจ้าของบ้านหลังนี้เนี่ยเขาเจอยังไง
รีวิวการจอดรถขวางหน้าบ้านนะคะ

คันที่สองคันนี้เป็นของเจ้าของบ้านนะคะ
เจ้าของบ้านอยู่หลังสุดท้ายเลยอ่าเข้าบ้านไม่ได้
ลูกไม่สบายนอนอยู่ในรถ ไม่สบายนอนอยู่ในรถ
ต้องทำยังไงต้องอุ้มรถต้องอุ้มลูกเข้าบ้าน
รีวิวความมักง่ายของคุณนะคะ นี่ฮะ โอ้โหพี่อุ๋ย
ถ้าอุ้มรถได้เธออาจจะอุ้มรถไปแล้ว พูดผิดพูดผิด
คือเธอบอกเธออุตส่าห์ซื้อบ้านหลังในสุดนะคุณเข็มมาสอนท่านผู้ชม ค่ะ
ไหนสุดด้านซ้ายอะ เพราะ ว่าเห็น ว่าข้างข้างข้างเนี่ย ช่อที่สอง อันนี้เป็นของขวัญวัน
มันคือเป็นที่รกร้างว่างเปล่า เอาเราอยู่หลังในก็น่าจะหมดปัญหาเรื่อง
มีเพื่อนบ้านมาจอดรถเกะกะขวางทางใช่ไหมค่ะนี่ฮะ
วันนี้กลับมาเนี่ยเจอซ้ายขวาเลยซ้ายเก๋งคันหนึ่งขวากระบะอีกคันหนึ่ง
เข้าบ้านยังไง นี่ฮะทุกผู้ชมครับเจ้าของบ้านก็เลยถ่ายคลิปเอาไว้แล้วก็โพสต์ อืม
ติ๊กต๊อกนะฮะบอกบ้านอยู่ในเขตหัดใหญ่นะฮะ
เทศบาลนครหัดใหญ่จังหวัดสงขลานะครับ วันนี้ผู้สื่อข่าวของเราก็ไปคุยด้วยนะครับ
คุณยาชิตานะฮะคุณยาชิตาบอกว่าเหตุการณ์นี้คือเจ็ดพฤษภาคมนะครับ
ก่อนจะเกิดเหตุในคลิปเนี่ยเธอขับรถพาลูกสาวไปงานบุญ
ที่อำเภอควนเหนียงในสงขลานี่แหละไปตั้งแต่เช้ามืดตีสี่
แล้วก็พาลูกไปหาหมอต่อเพราะว่าลูกไม่สบายจากนั้นขับรถกลับมาถึงบ้าน
สี่โมงเย็นก็อย่างที่เห็นลูกไม่สบายนอนหลับอยู่หลังรถ
แล้วไปเจอนี่ฮะ ซ้ายมือก็รถเก๋งขวามือกระบะจอดอยู่ซ้ายขวา
ไม่รู้จะเอารถเข้าบ้านยังไงนะครับ ถามว่ากระบะเนี่ยเป็นของใคร
กระบะเป็นของเพื่อนบ้านซึ่งอยู่หลังไม่ไกลกันมากไม่ใช่หลังนี้
ค่ะ ส่วนรถเก๋งเป็นรถของเพื่อนของเพื่อนบ้าน นี่ฮะเออ โห เพื่อนบ้านก็แย่แล้ว
เพื่อนของเพื่อนบ้านเอามาจอดอีก ถูกต้องเจอเพื่อนของเพื่อนบ้านของเธอคันสีแดง
ค่ะ ไม่รู้จะทำยังไงครับเธอก็เลยต้องจอดรถแล้วก็อุ้มลูกสาวที่ป่วยเนี่ย
ตากแดดเข้าบ้านเอาละมันอาจจะไม่ได้ไกลมากนะอีกนิดเดียวก็ถึงบ้าน
แต่เธอก็มีคำถามในใจว่าแล้วทำไมเธอต้องเจอเหตุการณ์อย่างนี้
คืออาจจะมองว่าเอาอีกนิดเดียวก็ถึงบ้านแล้วนี่ แล้วเธอต้อง มาอุ้ม ลูก เข้า บ้านอย่างนี้ แล้วในคอมเมนต์ใน TikTok มีคนคอม เมนต์ยังไงยัง ไงบ้าง
นี่ฮะ โหดมาก
บอกไม่รู้จะทำยังไงนะครับนี่อุตส่าห์เลือกบ้านอยู่หลังด้านในสุด
แล้วที่ข้างในสุดเนี่ยเป็นที่รกร้างแล้วนะฮะยังมาเจอปัญหาแบบนี้อีก
ปกติพี่ไม่ค่อยโพสต์เฟสไม่ค่อยโพสต์อะไรอยู่แล้ว
เพราะกวดเนี่ยถึงเป็นข่าว แต่วันนี้คือแบบลูกเราไข้ไงเราเลยอดจริงๆ
เพราะว่ามันไม่ใช่ครั้งแรกประมาณนั้น หลังจากนี้ครับ
เรามีวิธีการดำเนินการยังไงบ้างครับ ไม่มีค่ะเพื่อนเขาก็จอดเหมือนเดิม
ไม่มีอะไรก็แค่บอกก็บอกเหมือนเดิมว่าอย่าจอดขวางนะเออ
ถ้าเขาจอดขวางก็ต้องบอกเขาเหมือนเดิมอีกแต่ถ้าให้พี่ไปเรียก
ทุกคันที่จอดจะไม่เรียกถ้าเราเรียกครั้งแรก
เราก็ต้องเรียกครั้งที่สอง ปกติพี่ใช้วิธีบีบบีบแตร นี่เธอบอกเธอเจอเหตุการณ์อย่างนี้
เธอใช้วิธีบีบแตรเธอจะไม่ใช้วิธีแบบเดินไปเรียกเขาที่บ้าน
หรือว่าติดเบอร์โทรไว้หน้ารถแล้วโทรไปหาเธอบีบแกร่
เพราะไม่อย่างนั้นเธอบอกเธอก็ต้องไปเรียกอยู่เรื่อย อืม
เหตุการณ์วันนี้เธอกลับมาถึงบ้านสี่โมงเย็นนะครับสุดท้ายเนี่ย
ทางรถที่เขาจอดขวางอยู่เนี่ยมาเลื่อนรถให้ตอนหกโมงเย็น
พร้อมกับกล่าวขอโทษเธอนะเธอบอกเธอก็แหมก็เข้าใจนะว่า
เอาละ มันอาจจะดูเหมือนอีกนิดเดียวแล้วก็มาเลื่อนให้ก็ได้เนี่ย
แต่เธอบอกมันต้องเจออย่างนี้ประจำเหรอบางเรื่องเนี่ยเข้าใจว่ามันอรุมอร่วยกันได้
แต่ไอ้บ่อยเนี่ยเธอบอกเธอก็ไม่ไหวเหมือนกัน
ปกติมันควรจะอย่างนี้ใช่ไหมอ่าซ้ายมือเป็นที่ว่างเปล่า
ขวามือเป็นบ้านร้างนี่ยังมาเจอรถขวางอย่างเงี้ย
คือเธอบอกเขาอาจจะเห็นว่าตรงนี้เป็นบ้านร้าง หรือเปล่าก็เลยมาจอดซะเลย
ก็เลยมาจอดอืมแต่ทีนี้มันเจอซ้ายขวาเลยเธอบอกเธอเข้าบ้านไม่ได้ ค่ะ
เธอก็เลยมาโพสต์ไว้หน่อย อยากให้ทุกคนเนี่ยแบบเออเข้าอกเข้าใจแล้วก็เห็นอกเห็นใจกันบ้าง อืมนะคะ